เรานำเสนอเรื่องลูกเขยโหดที่ไปซ้อมเมีย
ทีนี้พอพ่อตาเข้ามาเห็นพ่อตาก็เข้ามาห้าม
เขยก็เอาปืนยิงพ่อตา
หลังจากนั้นเอากระบอกปืนคือตบเมียจนเลือดอาบ
แล้วก็ยิงที่เข่าเมียจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
ล่าสุดคือเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะลูกเขยโหดคนนี้
เข้ามอบตัวที่สพเมืองสิงห์บุรีแล้ว

แล้วเขาก็รับสารภาพทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจแจ้งข้อหานักโดนไปสี่ข้อหา
โดยลูกเขยโหดเนี่ยนะคะก็คือนายถาปกรณ์แดงมณี
หรือว่าในเบิร์ตอายุยี่สิบแปดปี
เป็นผู้ต้องหาที่ยิงพ่อตา
คือนายมนูมีโตจนเสียชีวิต
นายเบิร์ตไม่ พอใจค่ะ ที่พ่อตาเข้ามาห้าม สาเหตุอะไรนะสาเหตุอะไรนะ

ก็คือนางสาวสิริวัลมีโต
หลังจากที่ยิงพ่อตาจนตายแล้วนะ
ในเบิร์ตเอากระบอกปืนกระบอกนั้นยิงเมียที่ขา

เอากระบอกปืนตบเมียจนเลือดอาบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านของภรรยา

ล่าสุดเก้าโมงเช้าเมื่อวาน
ในเบิร์ตก็ติดต่อเข้ามอบตัวกับตำรวจสพเมืองสิงห์บุรี
แล้วก็เอาอาวุธปืนที่ใช้ยิงพ่อตา
ที่ใช้ยิงเขาเมียตบเมียเนี่ยนะคะ

แล้วสาเหตุที่มามอบตัวในเบิร์ตบอกว่าทนแรงกดดันไม่ไหว

เจ้าหน้าที่ก็สอบสวนแล้วก็แจ้งข้อหา

มีอาวุธปืนไม่มีทะเบียนไว้ในครอบครอง
ก็คือพกปืนไปในที่สาธารณะ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และ สี่ พยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ถึงแก่ชีวิต
นายเบิร์ตก็ยอมรับทุกข้อกล่าวหาค่ะ
แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดสิงห์บุรี
เพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ส่วนทางด้านนางมาลีชัยสุวรรณ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตหลังจากทราบข่าวนะ
ว่าลูกเขยติดต่อมามอบตัวก็บอกว่า

ลูกเขยคนนี้มาขอขมาไม่ต้องการให้มาขอโทษ

อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หรือขอให้มันตายตกไปตามกันเลย
และครอบครัวตอนนี้ตัดสินใจคือเป็นห่วงลูกสาวมาก
ลูกสาวนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ตัดสินใจนะย้ายลูกสาว
ภรรยาของนายเบิร์ตเนี่ยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลอื่นแล้ว
เพราะว่ากลัวไงขนาดอยู่ที่บ้าน
ในเบิร์ตยังมาทำร้ายลูกสาวขนาดนี้
ก็เลยย้ายแล้วก็ไม่บอกโรงพยาบาลด้วย
ส่วนอาการของภรรยาของในเบิร์ตก็คือนางสาวสิริวัล
ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นพูดจาโต้ตอบได้
แต่สภาพจิตใจค่ะคุณผู้ชมมันย่ำแย่เหลือเกิน
คุณคิดดูนะญาติไม่กล้าบอกเลย
ว่าพ่อของเธอเสียชีวิตแล้ว
แต่เธอน่ะตอนที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เปิดดูข่าวแล้วก็รู้อ้าวได้อ่านได้ฟังข่าว
พ่อฉันตายแล้วนี่เธอเสียใจมากเลยนะคะ
คือจริงที่เสียใจมากเพราะว่าตอนที่เธอถูกทำร้ายร่างกาย

แล้วพ่อก็วิ่งเข้ามาช่วยโดนรัวยิงเข้าไปนะคะ